ดูคดีนี้กันหน่อยนะคะเป็นคดีโอละเวงแล้วก็เป็นเรื่องโอละพ่อนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่าสัสสิทร
ขึ้นโรงพักเมืองสุราธานีไปเลยค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าลูกที่เธอคลอดมาหนึ่งเดือนกับแปดวัน
อายุน้องนะ ถูกขโมยไปพร้อมกับทรัพย์สินภายในรถค่ะคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าเรื่องราวที่มันโอละพ่อก็เพราะว่า
สุดท้ายแล้วเธอไม่ได้เป็นแม่จริงของน้องนะ
เธอเป็นเพียงคนแค่รับเลี้ยงน้องมาดูแล
แม่ที่แท้จริงของน้องชื่อว่าอิงออน
ล่าสุดเนี่ยเอาใบสูติบัติของน้องมายืนยันกับตำรวจโรงพักเมืองสุราชธานี
เป็นที่เรียบร้อยแล้วและปรากฏว่า
สูติบัติที่คุณอิงออนซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องเอามายืนยันเนี่ย
มันไม่ตรงกับสูติบัติที่สสิทรเอามายืนยันกับตำรวจ
คือที่ไม่ตรงกันก็คือวันที่เกิดของน้อง
วันจริงที่น้องเกิดคือ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้า
อันนี้ของอิงออนที่เป็นแม่ที่แท้จริงนะ
ส่วนของสสิทรสูติบัติระบุบอกว่า
วันเกิดของน้องคือ สอง พฤษภาคม
ตำรวจบอกว่า อันนี้ลักษณะแบบนี้เป็นการเข้าข่ายแจ้งความเท็จนะคะ
คือที่มาที่ไปนางสาวอิงออนแม่ที่แท้จริงของน้อง
ยืนยันบอกว่าทั้งหมดเป็นการฝากเลี้ยง
ถามว่าไปฝากเลี้ยงสาธิธรทำไม
เอาน้องที่ตัวเองคลอดมาไปฝากเลี้ยงทำไม
คุณอิงออนเล่าบอกว่าตอนนั้นตัวเองเรียนหนังสืออยู่
แล้วเกิดการตั้งคันก็เลยประกาศทางเฟซบุ๊ก
หาผู้อุปการะเลี้ยงดูน้อง
แล้วก็ไปเจอไปตกลงกับนางสาวสถิธร
คือมันพอเหมาะพอเจาะพอดี
กับช่วงนั้นสาธิธรเองก็ตั้งคัน
แล้วปรากฏว่าเธอแท้งลูก
แล้วเกรงว่าครอบครัวสามีอาจจะผิดหวังทำใจไม่ได้
สุดท้ายเอาลูกของอิงออนมาเลี้ยงดู
ประหนึ่งว่าเป็นลูกของตัวเองแล้วไปหลอกครอบครัวของสามี
สสิธรกรณีที่สสิธรอ้างว่าถูกป้ายยา
แล้วลูกขโมยลูกโดนขโมยหายไประหว่างเดินทางกลับบ้าน
ข้อได้จริงแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยลูกไม่ได้ถูกขโมยนะคะ
แต่เป็นการตกลงกับอิงออนซึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงของน้องเนี่ย

แต่สสิทรลักษณะเหมือนไม่ยอม
ตัดสินใจไปแจ้งความว่าลูกหายอันนี้เป็นการแจ้งความเท็จนะคะ
คือนางสาวสถิธรสร้างเรื่องขึ้นมา
เพื่อปกปิดความจริงกับสามีสรุปแบบนี้ก็เป็นเรื่องโอละพ่อนะค่ะ
ก็มีส่วนหนึ่งครับที่ว่าเป็นการแจ้งความเท็จนะครับ
ส่วนหนึ่งครับก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับ

เพียงแต่ว่าถามเบื้องต้นเมื่อคืนเนี่ย เขาบอกว่าเป็นการติดต่อผ่านทางเฟซ
เหมือนลักษณะว่าให้ให้เห็นว่า มีใครอยากจะรับเลี้ยงดูเด็กบ้างอะไรทำนองนี้ครับ
ตอนนี้ตำรวจได้มีการประสานไปที่เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ต้องไปตรวจสอบข้อมูลการประกาศทาง เฟซบุ๊ก ของนางสาวอิงออนซึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงของน้องหนึ่งเดือนแปดวัน
ว่าการที่คุณไปประกาศหาผู้อุปการะเลี้ยงดูลูกชายลักษณะแบบนี้จะเป็นการเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือเปล่า
ส่วนเบื้องต้นศศิธรเนี่ยโดนแจ้งข้อหาดำเนินคดีคือแจ้งความเท็จค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อนะคะ